คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของคลินิกศัลยกรรมเถื่อนหมอเถื่อน
ที่เป็นการขยายผลต่อเนื่องที่จังหวัดลำปาง
ก็ตรวจสอบแล้วล่ะว่าเป็นคลินิกเถื่อนไม่ได้รับใบอนุญาต
แล้วก็ไปทำให้น้องกี้สาวประเภทสองอายุยี่สิบสองปี
เสียชีวิตหลังจากไปทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกเนี่ยนะคะ
ก็ขยายผลกันมาต่อเนื่องผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบจากคลินิกนี้
ไปทำแล้วน่าเสียโฉมเสียเงินหลายต่อหลายครั้ง
ก็ไปแจ้งความเพิ่มเติมผู้เสียหายสามสิบกว่ารายแล้วนะคุณภาคภูมิ

คือก่อนหน้านี้ชื่อเจ้าของคลินิกคือนางสาวจันจิรา
อายุยี่สิบปีเท่านั้นเองก็เข้าพบพนักงานสอบสวนเรียบร้อย
ไปมาจันจิราไม่ใช่เจ้าของจริงหรอก

เจ้าของจริงก็เหมือนกับเป็นการเอาชื่อไปใส่ให้เป็นเจ้าของ
แล้วก็หมอที่ทำศัลยกรรมเนี่ยนะหมอก็เถื่อนคลินิกก็เถื่อนหมอก็เถื่อน
คือผู้เสียหายเนี่ยก็บอกชื่อคุณหมอบอกชื่อตรงกันหมดเลย
แต่พอดูรูปดูหน้าอ้าวไม่ใช่ ไม่ตรงกัน
คือเป็นการแอบอ้างเอาชื่อคุณหมอที่เป็นหมอจริงในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยค่ะ
แอบอ้างว่าตัวเองชื่อหมอดิวชื่อหมอดิวหมอดิว

ยืนยันสถานที่ได้ว่าวันเกิดเหตุอยู่ที่ไหนและผมมีคลินิกอยู่ในกรุงเทพ
มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
พ่อของน้องกี้สาวประเภทสองที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็ไปที่ตำรวจภูทรเขลังนคร
คุณพ่อไปให้ปากคำในฐานะผู้เสียหายนะคะ
คุณพ่อบอกว่าตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ย
หมอที่ทำการผ่าตัดบอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบ
ญาติก็เชื่อสนิทใจเลยว่าเดี๋ยวทางคลินิกจะรับผิดชอบ
เดี๋ยวคลินิกจะจ่ายเงินค่าเสียหายให้สามล้านสองแสนบาท
แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาอะไรเลย
แล้วก็ติดต่อหมอไม่ได้แล้วนะคะ
แล้วก็มารู้ข้อมูลจากตำรวจแล้วว่า
หมอคนนี้เป็นหมอเถื่อน
มีหมายจับอีกห้าหมาย
ญาติก็จะดำเนินคดีกับหมอเถื่อนคนนี้ล่ะค่ะ
แล้วก็ดำเนินคดีกับเจ้าของคลินิกต่อไปด้วย
อย่างที่บอกว่าผู้เสียหายที่ได้รับความเสียหาย
พนักงานสอบสวนก็เลยเรียกตัวพนักงานของคลินิกเจ็ดคน

แล้วก็ไปชี้ภาพว่านาย

ชี้รูปนะคะตำรวจบอกเดี๋ยวจะออกหมายจับ

ประวัติมีหมายจับถึงห้าหมายคุณผู้ชม
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบันนะคะ
คดีปลอมแปลงเอกสาร
คดีเช็คคดีช่อกงทรัพย์
คดีประกอบกิจการประเภทอาหารเครื่องดื่มโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็เคยเปิดคลินิกศัลยกรรมแบบนี้มาแล้ว
ทั้งในกรุงเทพและจังหวัดสะแก้ว

พอมีความผิดก็หนีมากบดานที่ลำปาง

แล้วก็ใช้ชื่อนางสาวจันจิรา
ที่อายุยี่สิบเนี่ยค่ะ ไปเป็นเจ้าของคลินิก
คุณพ่อบอกว่าลูกเพิ่งเรียนจบปวสอเนี่ย
นางสาวจันจิราเนี่ยเป็นแฟนน้องชายของหมอเถื่อนคนนี้
ส่วนตัวเองเนี่ยก็คือคนที่ลงมือทำเอง

แต่ไปเอาชื่อหมอคนอื่นเข้ามาใช้
ใช้ชื่อหมอดิวในแพทย์จิรเดช
ตัวหมอดิวเองก็ออกมาให้ข้อมูลแล้วว่าผมไม่เกี่ยวเลย
มีคลินิกอยู่กรุงเทพไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับคลินิกที่ลำปางเลยนะคะ
แล้วก็หมอคนนี้ที่บอกเป็นหมอเถื่อนเนี่ย
เป็นแค่เคยเรียนอาชีพเกี่ยวกับวิชาทางการแพทย์

เคยศึกษาสาขาอาชีพที่เกี่ยวข้องกับวิชาการแพทย์ไม่ได้เป็นหมอไม่ได้เรียนหมออะไรเลยด้วย
แล้วก็มาเปิดคลินิกใช้ชื่อคุณหมอคนอื่นอยากจะสร้างความน่าเชื่อถือคนจะได้เชื่อ
ก็ปลอมแปลงเอกสารขึ้นมานะคะ
ล่าสุดหมอดิวเขาก็แจ้งความแล้วนะให้ดำเนินคดีกับหมอเถื่อนคนนี้นะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวหมอเถื่อนคนนี้มาดำเนินคดีค่ะ